คุณผู้ชมจำพิธีกรสาวท่านนี้ได้ไหมคะ

เธอเป็นพิธีกรชื่อดังในอดีตนะคะ
คุณอิ๋งอิ๋งมีน้องสาวชื่อคุณอิ๋งอ้อย

ดังมากค่ะก็ทำรายการหลายรายการเลย
แต่ก่อนจะมีรายการโชคดีนาทีทองช่องเจ็ดจำได้ไหมคะ

เธอก็ทำรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมาก

เธอโพสต์ระบายความชอกช้ำระกำใจ
แรกเนี่ยเป็นรูปดอกบัวแบบนี้ค่ะ

ครั้งหนึ่งที่ลูกผู้หญิงไม่อยากเจอ
หลายคนก็เริ่มสงสัยเอ๊ะว่าคุณอิ๋งอิ๋งมีอะไรเครียดหรือเปล่า

มีโพสต์ต่อนะคะเป็นรูปดอกไม้สีม่วงหน้าออฟฟิศ ครับ

แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่า
เหตุผลที่เธอนอกใจมาจากจุด
แล้วก็โพสต์ภาพที่คุณอิ๋งอิ๋งถ่ายรูปคู่กับสามี

แทบไม่อยากเชื่อว่าเขากับผู้หญิงอีกคน

ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้คุณอิ๋งอิ๋ง
ก็มีการโพสต์ต่อเนื่องเลยนะคะ
มกราคมโพสต์คลิปเผารูปทิ้ง
แล้วมีเนี่ยคลิปนี้มีความในใจเยอะมาก

ประเด็นคือคุณอิ๋งอิ๋งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่กินกับสามีมาสิบห้าปีนะคะ

แต่ตอนนี้เธอป่วยหนักเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

คือเธอรักษาตัวมาสามปีเต็ม

มะเร็งลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
คุณหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นาน
แต่ปัญหามันซ้อนขึ้นมาอีกคือ

ไม่อยู่บ้านอ้างว่าซึมเศร้า
ทนเห็นภรรยานอนป่วยไม่ได้

เมื่อวานนี้คุณอิ๋งอิ๋งโพสต์ยาวเลย
สรุปก็คือคุณอิ๋งอิ๋งบอกเอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ระหว่างที่เธอนอนป่วยติดเตียงอะค่ะ
กลับได้ยินเสียงในโทรศัพท์เป็นเสียงผู้หญิง
ถามสามีเธอว่าที่รักกินข้าวหรือยัง

คนรักใหม่ของสามีเธอทำงานนวดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา

อ่านทุกข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ
เมื่อสองเดือนก่อนเธอหยุดหายใจระหว่างให้คีโม

แต่กลับมากลับมาพบกับความจริงว่า
โอ้โหสามีของเธอไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตสอบถามคุณอิงอิงเกี่ยวกับเรื่องที่เธอโพสต์นะคะ
แต่เธอก็รักษาตัวอยู่เธอไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
แต่น้องสาวอะค่ะคุณอิงอ้อย
รับโทรศัพท์ทีมข่าวของเรา
แล้วก็เปิดใจเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ขอแค่กำลังใจอย่างเดียวก็พอ

ก็ต้องรอฟังทางสามีของพี่อิ๋งอิ๋งด้วยนะ

พอทราบแล้วก็ตกใจเรื่องการเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

ต้องฮะก็ฝากให้กำลังใจไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นะคะ